ที่ที่พี่เบิร์ตได้โปรยเอาไว้เมื่อช่วงก่อนปิดเบรกไปเมื่อสักครู่นะฮะ
ที่ปราจีนบุรีครับนะฮะจู่ผู้ชายสองคนเดินบนถนน
เดินไปเดินมาอีกคนนึงไปนอนอยู่บนริมถนน
เอาศีรษะเดี๋ยวพาดฟุตบาทเอาไว้สบายอกสบายใจ นี่นี่ ต้องการอะไร
ไม่ใช่ฟุตบาทริมถนนแต่มันเป็นขอบอยู่อยู่เกาะกลางด้วยซ้ำไปนะ
รถก็วิ่งเร็วมากเออนอนอย่างสบายอกสบายใจ
แดดคุมฝนคนก็เออเป็นอะไร บาดเจ็บหรือเปล่าหรือเสียชีวิตหรือเปล่า
เกาะกลางตรงจุดยูเทิร์นเนี่ยนะ อันตรายมาก อันตรายนะ อันตรายนะ
แล้วเส้นทางนี้รถบรรทุกวิ่งเยอะนะ ใช่เห็นไหมมันใกล้กับจุดยูเทิร์น
แล้วคนก็จะต้องเบียดขวาตรงจุดที่เขานอนเพื่อที่จะไปยูเทิร์น
เนี่ยถ้าเกิดคนไม่เห็นทับตายเอาได้ ค่ะ เหยียบเอานะ
แล้วมีสองคนคนหนึ่งนอนอยู่อีกคนนึงก็เดินไปเดินมาอยู่กลางถนนนะ
สุดท้ายคนที่เขาขับรถผ่านเขาไม่สบายใจ
กลัวจะโดนทับตายก็แจ้งตำรวจไปตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสพกบินบุรีก็เดินทางไปตรวจสอบ
ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนสายสามศูนย์สี่ถ้าเกิดคุณเคยใช้บริการไปวังน้ำเขียว

จุดนี้มันคืออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลกบินบุรีตะมนต์เมืองเก่าอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรี
นะก็อย่างที่เห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้เขานอนอยู่เอาศีรษะพาดอยู่ตรงที่ขอบถนนนะฮะ
อันตรายมากตำรวจก็ไปตรวจสอบเอาปลุกขึ้นมาเอายังไงเป็นอะไรไปนอนทำไม
นะฮะนอนอย่างสบายอกสบายใจเอาผ้าห่มคุมร่างอยู่ไม่สนใจใครเลยครับ
ตัวไหนมาบอกสิ เออข้างตัวเขามียากันยุงด้วยนะคุณ ป้องกันยุงกัด
ตำรวจก็ปลุกขึ้นมานะพอเอาผ้าออกก็อายุก็เยอะแล้วนะห้าสิบกว่าครับนะฮะ
เอาลุกออกมาซิไปอยู่ข้างก่อนเดี๋ยวอันตรายนะฮะรถมันผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวโดนรถชนเข้านะฮะครับ
พอถามไปเขาก็พูดจาไม่รู้เรื่องมาจากไหนตอบไม่ได้ทำไมต้องมานอนตรงนี้ตอบไม่ได้
สุดท้ายเดินออกไปไม่สนใจตำรวจไม่สนใจใครทั้งนั้นเดินออกไปเลย หน้าตาเฉยนะฮะ เอ้า
เดินอยู่กลางถนนหน้าปั๊มน้ำมันปรทขาขึ้นนะฮะชายคนนี้ยกแข้งยกขาแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย
เสื้อแดงกางเกงยีนเนี่ยฮะคนขับรถเขาก็เอ๊ะจะมาทำอะไรรถจะชนเขาหรือเปล่า
เกรงว่าจะเฉียวชนเข้านะพอไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้
ก็อย่างที่เห็นนะฮะตำรวจข้อเข้าไปพูดคุยก็พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ถามคนแถวนั้นเคยเห็นไหมก็ไม่เคยเห็นนะ
บอกแต่ว่าอยากจะไปอยู่วัดวัดไหนก็ได้เอาผมไปส่งวัดไหนก็ได้
ผมอยากไปอยู่วัดเขาว่าอย่างนั้นตำรวจก็เลยเอาขึ้นรถสายตรวจ
นะไปอยู่วัดตามที่เขาต้องการจะไป
เพื่อความปลอดภัยของผู้ชายคนนี้แล้วก็ของประชาชนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ตำรวจฝากเลยใครที่มีญาติอาจจะพัดหลงออกมาจากบ้าน
ญาติคุณหรือเปล่าที่หายไปสองคนนี้นะไปตรวจสอบได้ที่
สนกบินบุรีสพกบินบุรี

เพราะว่าตรวจสอบเบื้องต้นเขามีอาการป่วยจิตทั้งสองคนเลย